คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่วัยรุ่นเขาก็สวมหมวกกันน็อกมา
ทีนี้มาพร้อมกับอาวุธมาไล่ตีคู่อริครับ
ทั้งเอาไม้ไปฟาดมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีการปาระเบิดด้วย
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็แตกตื่นกันหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมกับมีอาวุธคือมีมีดนั่นแหละ
ขับตามขี่ตามรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคู่อริ สี่ถึงห้า คัน

ทีนี้คุณผู้ชมพอถึงช่วงทางเข้าซอยเนี่ย
กลุ่มที่ขี่รถนำอยู่ข้างหน้าตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอย

คนขี่กับคนซ้อนก็วิ่งหนีเข้าซอยไป
ต้องวิ่งหนีสิเพราะว่าพวกตามหลังมาเนี่ยกรูกันมาขนาด
ใช่ค่ะแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเลี้ยวรถตามเข้าไป
แล้วช่วงหนึ่งในคลิปอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินแบบนี้ค่ะ
รถชาวบ้านเขาก็ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งด้วยเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นสวมหมวกกันน็อกเนี่ยเขาเอามีดไดย่าเอามีดดาบ
ฟันไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่มันล้มอยู่
คือทำคนไม่ได้ก็ทำของซะเลย
ใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีการสั่งให้ปลาระเบิด

มันเหมือนเป็นการกระทำที่มันไม่กลัวกฎหมายเลย
บอกว่าพื้นที่อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าประชาชนที่อยู่บ้านเรือนแถวนั้น
บอกว่าโอ้โหตกใจกลัวหาที่หลบ
กลัวจะถูกลูกหลงกันใหญ่นะครับ
ทีมข่าวเราเห็นแบบนี้ก็ไปตรวจสอบเลย
ปรากฏว่าพิกัดตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
มันคือบริเวณสามแยกชุมชนวัดอ้อมใหญ่
ที่ถนนซอยวัดอ้อมใหญ่เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เกิดเมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้าวานนี้
แล้วมีคนบาดเจ็บสองคน
คนนึงเนี่ยโดนสะเก็ดระเบิดที่แขนกับขา

แต่ว่าล่าสุดความคืบหน้าที่ผู้สื่อข่าวเราตามไป
ตำรวจสพโพแก้วเนี่ยจับ จับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วเจ็ดคน
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะนี่
เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้ทราบนะคะนี่คือจับได้แล้วนะคะครับ